ร้องได้ให้ล้าน

คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยอมดีกายแลกกับความจน
ฉันจึงงงมนก็เพราะคนกรุงเทพลวง

อย่างเรียกว่าคุณผู้ชมคงลุ้นกันตัวโก่งทีเดียว

ก็คุณผู้ชมถ้าดูอยู่นะครับ

จะไปก่อนไปหลังดนตรีได้หมด
แต่ขอให้เนื้อครบถือว่าถูกต้อง

เราอยู่ในสถานการณ์

เบาลงหรือว่ายังไงคะ มันก็มาครบอะค่ะ ค่ะ ครบนะ หวาดเสียวอยู่เหมือนกัน

มาดูกันนะครับ เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณอิ๋วร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
และเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับคุณอิ๋วร้อง

ก็เป็น สถานการณ์ด้านที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับนักสู้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นใครนะ ครับแต่ว่านี่คือการแข่งขันเป็นเกมย่อมจะมี ผิดและถูก เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ค่ะ
จากเพลงของคุณสุนารีราชศรีมานะครับสุดท้ายที่กรุงเทพ เป็นการแข่งขันนะคุณอิ๋วนะ ก็ตามกติกาของเราเงินที่มีอยู่ก็จะถูกหักออกครึ่งหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
อิ๋วก็จะได้เงินกลับบ้านไปนะคะเป็นเงินห้าพันบาทค่ะ

ก่อนจะไปอยากบอกอะไรกับลูกอยากคุยอะไรกับลูก

ก็อยากให้เขาเป็นคนดี
เขาก็เป็นเด็กดีมาตลอดนะคะ
ก็อยากส่งให้เขาเรียนจนกว่าเขาจะเรียนจบ

ก็ให้กำลังใจสามี

พี่นาฏอยากบอกอะไรภรรยาคะ
ครับไม่เป็นไรครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้เสมอครับ
รักและห่วงมากครับ

คือความสู้และความอดทน
ขอให้ครอบครัวของพี่อิ๋ว พี่นาฏแล้วก็น้องทัศน์
สู้และอดทนกันต่อไป
ถึงแม้ไม่มีอะไรแต่ทั้งสามคนมีกันและกันที่เรียกว่าครอบครัวค่ะ

ขอบคุณคุณอิ๋วนะครับนักสู้ชีวิตของเราขอบคุณมากครับ คือห่วงลูกกับห่วงแฟนแฟนเป็นเสาหลักต้องทำงานไม่มีใครเลี้ยงลูก
ก็อยากส่งให้เขาเรียนจนกว่าเขาจะเรียนจบ ถ้ายังมีแรงนะ
ขอบคุณนะ ที่อยู่เป็นกำลังใจด้วยกันมาเป็นสิบปี และเข้าใจกันมาเสม

ถึงวันนี้จะได้ห้าพันถึงไม่ได้ตามเป้า แต่จะสู้เพื่อชีวิต
สู้เพื่อครอบครัวเพื่อสามีเพื่อลูกค่ะ

ปกติทุกคนจะหลังตรงใช่ไหมคะแล้วของหนูจะหลังงอเหมือนคนแก่
เลยค่ะ แล้วขาหนูเวลายืนเนี่ยมันจะพลิกเข้าหากัน แบบไปไหนก็ขา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คานจนเป็นแผลอย่างเงี้ยค่ะ
ทรมานมันเจ็บเลยค่ะแล้วแบบเลือดออก
หนูปลอบใจตัวเองว่าหนูต้องสู้ต่อไป
ถ้าเราโตไปแม่เราแก่ตายเราจะอยู่ยังไง